ทีนี้ค่ะมาดูความเคลื่อนไหวอื่นกันหน่อยค่ะมาดูเหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นที่ราชบุรีมีเหตุยิงกันตายนะคะ
เสียชีวิตคารถเลยสาเหตุก็คือมีปากเสียงกันทะเลาะกัน
กล่าวหากันว่าไปจีบภรรยาของเขาก็เลยยิงใส่

นี่นะคะศพของผู้เสียชีวิตอยู่ในรถกระบะคันนี้
อยู่ที่เบาะฝั่งคนขับนะคะศพของนายยงยุทธ์หนูนันอายุสามสิบแปด
ถูกยิงด้วยปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสองค่ะเสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ
ถูกยิงกระสุนเข้าที่ดั้งจมูกด้านขวาหนึ่งนัด ลำคอด้านซ้ายหนึ่งนัด
หน้าอกซ้ายสองนัดแขนซ้ายทะลุชายโครงอีกหนึ่งนัด
นอกจากนี้ค่ะกระจกประตูรถด้านคนขับมีรอยกระสุนปืนทะลุเป็นรูอีกหนึ่งนัด
ประตูด้านซ้ายลดกระจกลงนะคะลักษณะแบบนี้นะคะโอ้โห
กี่นัดแล้วเนี่ย กระหน่ำยิงเข้าไปหลายนัดเลยนะคะ
มือปืนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายภายในตลาดศรีเมืองอาคารสิบห้าอำเภอเมืองราชบุรี
จับได้เนี่ยพร้อมอาวุธปืนค่ะลูกโม่จุดสองสองนะคะ
จับได้ตอนที่หลบหนีอยู่ภายในตลาดนี่แหละค่ะชื่อว่านายบุญเสริมแดงม่วงอายุสามสิบ
เป็นลูกจ้างของผู้เสียชีวิตค่ะ นางสาวจุธารัตน์อ่อนช้อยอายุสามสิบหก
ภรรยาของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลกับเรา
คุยกับตำรวจแบบทั้งน้ำตาเลยบอกว่านายยงยุทธ์กับเธอเนี่ยนะ
มีอาชีพขายส่งผักพวกใบโหระพาอะไรแบบนี้นะคะในตลาดศรีเมือง
ก่อนเกิดเหตุเธอก็ขับรถพลิกอัพคันที่นายยงยุทธ์เสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ
นำใบโหระพามาลงที่ล็อกตามปกติ นายบุญเสริมแดงม่วงมือปืนที่ก่อเหตุเป็นลูกน้องนะคะ
ระหว่างที่เธอกับลูกน้องขนใบโหระพาลงเกือบเสร็จ นายยงยุทธขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
แล้วก็ทะเลาะกับนายบุญเสริม เนื่องจากว่านายยงยุทธ หึงค่ะ
หึงหาว่านายบุญเสริมไปเกาะแกะเธอ นายยงยุทธสามีก็เลยด่านายบุญเสริม ครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะไล่นะไล่ออกไม่ต้องมาทำงานอีกทีเนี้ยค่ะ
ก็เลยพยายามห้ามกันจนนายยงยุทธ์ขึ้นไปบนรถนะคะ
ก็จะขับไปเอาผัก ตัวภรรยาเนี่ยก็นั่งอยู่เบาะข้างคนขับนะคะ
แต่ก็ยังเหมือนกับทะเลาะกันไม่เลิกนายยงยุทธ์ลดกระจกประตูด้านที่ภรรยานั่งอะค่ะ
แล้วก็ทะเลาะกับนายบุญเสริมต่อ นายบุญเสริมชักปืนออกมาเลย
หน่ำยิงผ่านหน้าไปเลยค่ะผ่านหน้านางสาวจุธารัฐไปเลย
ไปโดนร่างนายยงยุทธ์เต็มจนแน่นิ่งเสียชีวิตอยู่ที่เบาะคนขับ
แล้วนายบุญเสริมก็หลบหนีไปนะคะ